ไม่รู้ว่าเจ้าแม่ตะเคียนเขาไปทำอะไรให้เขาให้เลขแม่นเกินไปหรือเปล่า
ทำให้เจ้ามือไม่พอใจหรือเปล่าไปจุดไฟเผาสารเจ้าแม่ตะเคียน
เหลือแต่ต่อตะโกชุดทงชุดไทยไหม้หมดเลย

คือต้องบอกว่าสารเจ้าแม่ตะเคียนเขาอยู่ข้างทาง
มันก็จะมีต้นมงต้นไม้พุ่มยงพุ่มย่าอยู่ไฟไหม้ขึ้นมาแบบนี้ครับ
ตรงนี้คือจุดตั้งเนี่ยเดี๋ยวเห็นไหมใต้ต้นไม้นี่มีสารอยู่เต็มไปหมดเลย
อันนี้คือสารเจ้าแม่ตะเคียนทองตั้งอยู่ริมถนนใกล้กับผาชีจันทร์
ในพื้นที่ตำบลนาจอมเทียนสัตหีบจังหวัดชนบุรี

นะครับไม่รู้ใครจุดหรือมันเกิดขึ้นเองหรือยังไง
มันเป็นเพลิงปริศนาคุณผู้ชมลุกลามไปเผาเกลี้ยงเลย
ดับเพลิงก็มาครับของเทศบาลตำบลเขาชีจันท
ระดมน้ำฉีดเข้าไปนะแต่ไม่สามารถจะควบคุมเพลิงได้
เพราะว่ามันก็เผาผลาญสารไหม้เกลี้ยงหมดแล้ว
กลายเป็นซากปรักหักพังนะฮะเหลือสารตายายอันนี้แปลก
สารตายายไม่ถูกเพลิงไหม้ครับเหลืออยู่หลังเดียวให้คนกลับ
นี่เป็นไม้แต่ไม่ไหม้นะฮะแต่อย่างอื่นรอบรอบสารตายายไหม้หมดเลย
แปลกเอออันนี้แปลกชาวบ้านก็โอ้ยสารตายายศักดิ์สิทธิ์จังเลย
รอบไหม้หมดทำไมสารตายายไม่โดนไฟไหม้ไปด้วยนะครับ
แต่เจ้าแม่ตะเคียนนี่เกลี้ยงเลยชุดทงชุดไทยเละหมดเลยนะครับ
มีรูปปั้นหญิงสาวพนมมือซึ่งตั้งอยู่หน้าศาล
ก็อยู่ลักษณะที่ศีรษะขาดออกจากตัวนะเป็นภาพที่ขายนี่นี่อันนี้
คนเห็นแล้วขนลุกจังเลย น่ากลัวนะครับ
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านนาจอมเทียนผู้ใหญ่ทวีนะฮะ
บอกว่าสารเจ้าแม่ตะเคียนทองเป็นสารเก่าแต่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ให้โชคให้ลาบผู้คนมามากมาย ถูกสร้างขึ้นมามันเกิดเหตุการณ์ยังไงขึ้นครับเวลานั้น
โดยคนที่มาบนบานสารกล่าวและได้โชคได้ลาบไป
นำชุดไทยมาถวายเยอะแยะมากมายนะถึงขั้นกับเนี่ย
คนเอาไปถวายจนมันหนักจนสารพังลงมาครับ
ผู้ใหญ่ทวีบอกว่าไอ้เพลิงที่มันไหม้เนี่ย
ไม่หลังวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลสี่วัน
ออกวันที่สิบเจ็ดใช่ไหมแล้วก็ไหม้หลังจากนั้นสี่วัน
ก็เลยไม่รู้ว่าเจ้ามือหวยใต้ดินโกรธแค้นหรือเปล่า
ที่ให้หวยแม่นเกินไปหรือเปล่าก็เลยมาจุดไฟเผาซะเลย
นะฮะอันนี้ผมยังไม่ทราบนะยังพิสูจน์ไม่ได้แต่ว่า
กลายเป็นปิดตำนานสารเจ้าแม่ตะเคียนทองตรงนี้ไป
เป็นที่เรียบร้อยแต่ไม่แน่นะอาจจะศักดิ์สิทธิ์กว่าเดิม
หรือเปล่าไม่แน่ใจไม่แน่ใจ ปิดหรือเปิดใหม่ ปิดหรือเปิดใหม่
เพราะว่าเมื่อกี้สารตายายยังอยู่ฮะนะครับ